ส่งผลผลิตส่งผลต่อปริมาณผลผลิตของไข่ไก่ที่ลดลงนะคะ
รวมทั้งยังมีเรื่องของช่วงเปิดเทอมที่เข้ามาบวกกันนะคะ
ก็เลยทำให้ไข่ไก่ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณฟองละห้าบาท
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเขาก็บอกว่านี่มันเป็นเหมือนกับ
เป็นช่วงของฤดูของมันที่ราคาจะต้องแพง
ถ้าหากไปเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนแล้ว
นับว่าไทยยังคงซื้อไข่ในราคาที่ถูกกว่าเพื่อนบ้านนะคะ
ไปติดตามจากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วค่ะ
ไข่ไก่สดลำเลียงออกจากฟาร์ม
เพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดแยกของบริษัทชัยพรสหฟาร์ม
ผู้ประกอบการบอกว่าจากปัญหาสภาพอากาศที่ร้อนจัด
ส่งผลให้ไข่ไก่ที่ได้ลดลงจากช่วงเวลาปกติ
โดยเฉพาะไข่ไก่เบอร์ศูนย์ที่ให้ผลผลิตลดลงเกือบครึ่ง
ไก่ที่จะให้ผลผลิตเนี่ยจะเป็นฟองเล็กลง ฟองเล็กลง
แล้วก็ทำให้เบอร์ศูนย์เนี่ยขาดตลาด
ราคาเบอร์ศูนย์เนี่ยอาจจะขยับขึ้น
ไปถึงฟองละสี่บาท ถึงห้าบาท
อยู่ที่ว่าปริมาณการซื้อ
ปริมาณไข่ไก่ที่ลดลงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคาไข่ไก่เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบ สตางค์
จากฟองละสองบาทห้าสิบสตางค์เป็นสองบาท
เก้าสิบ สตางค์ แต่ปัญหาของผู้เลี้ยงไข่ไก่คือราคาที่ขายได้จริง
มักต่ำกว่าราคาที่ประกาศขายอย่างไข่ไก่เบอร์ สองถึงสาม ที่เห็นนี้
ราคาประกาศอยู่ที่ฟองละ สาม บาทถึง สาม บาท สิบ สตางค์ แต่เมื่อขายได้จริง
เท่านั้น เมื่อเทียบกับต้นทุนต่อฟองกำไรที่ได้จึงไม่มากนัก
ปัจจุบันต้นทุนไข่ไก่เฉลี่ยอยู่ที่ฟองละ สองบาทแปดสิบ สตางค์
แบ่งเป็นค่าอาหาร สอง บาท ค่ากรงโรงเรือน สามสิบ สตางค์
ค่าบริหารจัดการ ยี่สิบห้า สตางค์ และค่าเสื่อมผัน ยี่สิบห้า สตางค์
ผู้ประกอบการประเมินว่าราคาไข่ไก่จะสูงขึ้น
ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายน
แต่หากผู้บริโภคไม่ต้องการซื้อไข่ไก่ราคาแพง
ให้เลือกซื้อขนาดเบอร์ สองถึงสาม แทน
เพราะมีราคาถูกกว่าเบอร์ศูนย์
ผู้บริโภคเนี่ยต้องเลือก ว่า คุณซื้อราคาไข่ถูก

สมมติว่าคุณซื้อ สามสิบ ฟอง หนึ่งถาดเนี่ย
เสียไปสักสองฟองเนี่ยคุณก็ขาดทุนละ
ดังนั้นราคาไข่ สาม บาทหรือ สี่ บาท
ราคาแผงละประมาณสักร้อยบาท
ตั้งแต่ตั้งแต่ เก้าสิบ บาทนะ จนถึงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ
เป็นราคาผู้บริโภคเนี่ย สมเหตุสมผล
เพราะเป็นโปรตีนที่ราคาถูกที่สุด

ถือว่าประเทศไทยบริโภคไข่ไก่ถูกที่สุดในอาเซียน
ราคาไข่ไก่หน้าฟาร์มในกลุ่มอาเซียนนะคะ
ของมาเลเซียอยู่ที่ฟองละ สามบาทสามสิบ

และไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์

ขณะที่คุณภาพของไข่ไก่และกระบวนการผลิตไข่ไก่ของไทยถือว่ามีมาตรฐานมากที่สุด
ดังนั้นผู้ประกอบการจึงยืนยันว่าราคาที่เหมาะสมจึงไม่ควรต่ำกว่าฟองละ สองบาทเก้าสิบ สตางค์
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน